ความเคลื่อนไหวการเมือง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะฮะ
ไปดูตัวเลขโควิด ยี่สิบสี่ มิถุนาเหมือนกันฮะ
ยังปลาเข้าไปทะลัก สี่พัน อยู่เลย
รายตายยังสามสิบเอ็ดอยู่ฮะ ครับ

คือตัวเลขเนี่ยถ้าหากเราจะมีการเปิดประเทศในอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันข้างหน้า
ตัวเลขแต่ละวันต้องบวกกันไม่เกินสิบ

จึงเป็นที่มาว่าลุงป้อมรองนายกประวิทย์วงสุวรรณบอกอย่าชะปา
อย่ามาชุมนุมเลยยี่สิบสี่มิถุนายน

เพราะวันนี้การชุมนุมจะเกิดขึ้นในทุกพื้นที่
ของประเทศไทยกรุงเทพมหานครเนี่ยนับมือเนี่ย

และการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าคณะราษฎรวันนี้
เริ่มการชุมนุมตั้งแต่ตีห้าครึ่งที่ผ่านมาแล้วฮะ
มีการจุดเทียนเพื่อร่วมลำลึกของวันอภิวัตสยามเกิดขึ้นฮะ

อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจุดเทียนลำลึกตั้งแต่ปีอะไรนะสองสี่เจ็ดห้า

นับมาปีสองห้าหกสี่กี่ปี

ปีพอดิบพอดีฮะนี่จะเข้าเก้าสิบปีแล้ว
ประชาธิปไตยไทยก็ล้มลุกคุกคลานกันมาเป็นแบบนี้ฮะ
การชุมนุมก็เริ่มขึ้นมีการจุดเทียนด้วยนะครับ

ไผ่ดาวดินเพนกวินอานนท์รุ้งไม้มาครบถ้วน

ทนายอานนท์นำพาก็มีการอ่านประกาศ
ประกาศคณะราษฎรอ่านประมาณสักห้านาที

อันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดฮะร่วมร้องเพลงมาชชื่อว่า
วันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนา
แต่งโดยท่านมนตรีตราโมทเมื่อปี สองสี่แปดสาม ร้อง เพลงฮะแล้วมีการเป่าเค้กเหมือนเป็นวันเกิดอะ เป็นเค้กช็อกโกแลตเหมือนเป็นวันเกิดแบบวันเกิด โอ้โ ฮ
นั้นนะนี่คือช่วงเช้าวันนี้การชุมนุมของเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มราษฎรหรือกลุ่มคณะราษฎรที่ว่าเนี่ยจะมีสามห่วงเวลาใหญ่ๆก็คือตีห้าครึ่งผ่านไปแล้วสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวจะรวมตัวกันประมาณสักเก้าโมงครึ่งแล้วจะเดินทางไปที่ฮะ
จะเป็นสามพ่วงเอาเฉพาะกลุ่มนี้ยังไม่รวมกลุ่มไทยไม่ทนเนี่ย
คุณตู่วันนี้ตู่จะเจอตู่ ตู่จตุพรพรหมพันธ์ว่าจะไปเจอตู่ ค่ะ
ประยุทธ์จันโอชาที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะ
กลุ่มของคุณจตุพรไทยไม่ทนก็จะมีอดุลแสงอดุลเขียวบริบูรณ์
จะมีคุณไทยกรพลสุวรรณจะมีหลากหลายแม่น้ำร้อยสาย
วันนี้จะมีความเคลื่อนไหวหลากหลายพิกัดเกิดขึ้นนะฮะ
ส่วน บรรยากาศสดตอนนี้นี่กี่โมงแปดโมงยี่สิบสี่นาที
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ตรงนี้ใกล้ๆกันก็จะเป็นอนุสรณ์สถานสิบสี่ใช่ไหม
ตุลาเขาจะรวมตัวกันตรงนั้นแหละเพื่อร่วมกันเดินขบวน
จากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอนุสรณ์สามสิบสี่ตุลา
เพื่อเดินทางไปที่รัฐสภาเกียรติกายนี่บรรยากาศสดนะฮะ
บรรยากาศสดคือถนนราชดำเนินอยู่ไหนกันนะยังไม่ถึงเวลา
เขาก็แยกย้ายไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีการรวมเนื้อรวมตัวกันอีกที
เก้านาฬิกาแล้วปักหมุดไว้ว่าประมาณสัก สิบเอ็ด โมง
จะเดินทางไปถึงรัฐสภาเกียรติกายนี่คือความเคลื่อนไหว ยี่สิบสี่ มิถุนาครับ
รอติดตามตลอดทั้งวันนี้นะคะไทยรัฐทีวีมีให้ชมกันสดนะคะเกาะติดกันนะคะ